อ่าส่วนช่วงนี้ระหว่างที่เรารอความคืบหน้านะคะ
มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งใกล้คลอดกู้ภัยไปช่วยค่ะแต่ว่าไม่ทัน
เด็กเนี่ยหัวโผล่ออกมาแล้วกู้ภัยคนนี้ตัดสินใจทำคลอดให้กับเธอ
พี่ผู้ชายเนี่ยนะ อ่านี่แหละค่ะแล้วสุดท้ายนะคะ
ก็ช่วยชีวิตไว้ได้สำเร็จนะคะทั้งแม่ทั้งลูกปลอดภัยนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นฮีโร่เลยทีเดียวค่ะนี่แหละค่ะ
นายบุญแทนงามเลิศนะคะเป็นอาสาสมัครกู้ภัยราชพฤกษะโบสถ์
ที่จังหวัดลบบุรีคือเขาเล่าให้ฟังบอกเมื่อวาน
ได้รับแจ้งว่ามีผู้ป่วยปวดท้องแก่คือท้องแก่ใกล้คลอดแล้วปวดท้อง
ขอความช่วยเหลือนะคะอยู่ที่แคมป์คนงานตัดอ้อยที่สะโบดลบบุรี
กู้ภัยก็ไปช่วยนะคะผู้หญิงคนนี้ใกล้คลอดแล้วนะคะ
นอนหงายอยู่บนพื้นแบบนี้ค่ะ นะคะก็ช่วยเหลือครับ
แต่ระหว่างที่กำลังจะเคลื่อนย้ายผู้หญิงคนนี้ไปโรงพยาบาล
บอกไม่ไหวเด็กเนี่ยหัวโผล่ออกมาช่องคลอดแล้ว
ก็เลยรีบทำคลอดแบบนี้เลยนะคะที่แคมป์คนงานตรงนี้เลยปรากฏว่า
เด็กก็ออกมาได้อย่างปลอดภัยแข็งแรงทั้งแม่และลูก
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลสะโบดเพื่อที่จะดูแลต่อไปนะคะ
ผู้หญิงคนนี้คือนางเวทไพรงามอายุสี่สิบสี่เป็นชาวชายภูมิค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเธอขอบคุณอาสาสมัครคนนี้มาก
แล้วก็รู้สึกดีใจได้ลูกสาวนะคะคุณผู้ชม
บอกมีลูกมาแล้วหนึ่งคนในแทนงามเลิศคนทำคลอดเนี่ย
บอกว่าดีใจการทำคลอดครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ
หรือที่เรียกกันว่าพนักงานฉุกเฉินการแพทย์
จากโรงพยาบาลเจ้าพญายมราชจังหวัดสุพรรณบุรี
แทนเป็นอาสาสมัครกู้ภัยมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว
ปัจจุบันก็เป็นพนักงานฉุกเฉิน
ของโรงพยาบาลสะโบดในตำแหน่งพนักงานบริการด้วยค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นฮีโร่อีกหนึ่งท่านนะคะ
ช่วยทำคลอดด้วยนะคะ